ไปดูภาพประวัติศาสตร์ของวันนี้นะคะที่เกิดขึ้นเมื่อตอน สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที
นายกรัฐมนตรีสองท่านอยู่ในทำเนียบรัฐบาลด้วยกันค่ะ
ก็เป็นภาพที่หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นและไม่คิดว่าจะได้เห็น
คุณเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเดินทางถึงทำเนียบรัฐบาล
ก็ต้องรายงานคุณผู้ชมทั้งหมดนะคะก็จอดเทียบที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้า
คุณเศรษฐาเนี่ยพอลงจากรถก็ไหว้ทักทายคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มายืนต้อนรับนะคะที่มารอมารอต้อนรับอยู่
แล้วคุณพีรพันธ์หลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็พาคุณเศรษฐาไปที่ห้องโดมทอง
ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับรองแขกอยู่ตรงชั้นล่างทางหอคอยทิศใต้ของตึกไทยคู่ฟ้า
เมื่อพบกับพลเอกประยุจันทร์โอชารักษาการนายกรัฐมนตรีที่รออยู่เนี่ยนะคะ
ก็เกิดภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมพลเอกประยุทธ์เนี่ยมอบแจกันดอกไม้สีเหลืองสลับม่วงให้คุณเศรษฐา
เพื่อแสดงความยินดีที่ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองท่านก็พูดคุยหารือกัน
ผู้สื่อข่าวบอกว่าคุยกันสักประมาณครึ่งชั่วโมง
บรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความชื่นมื้นเป็นกันเองนะคะ

พลเอกประยุทธ์ก็พาคุณเศรษฐาเดินเยี่ยมชมห้องต่างๆภายในตึกไทยคู่ฟ้า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องทำงาน และก็ห้องของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยบอกว่าพาเดินออกไปนู่นเลยค่ะ
เยี่ยมชมตึกพักดีบดิน
ระหว่างทางเดินเนี่ยก็ชี้ชวนเมื่อกี้เราเห็นแว๊บนะคะ
ดูชี้ชวนคุณเศรษฐาให้ดูภูมิทัศน์ต่างๆในทำเนียบรัฐบาล
เนี่ยค่ะ นะคะก่อนที่พลเอกประยุทธ์เดินมาส่งคุณเศรษฐา
ขึ้นรถที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อที่จะเดินทางกลับ
ซึ่งก่อนที่จะเดินทางกลับเนี่ยผู้สื่อข่าวก็บอกว่า
คุณเศรษฐาก็หันมายกมือเล็กน้อยทักทายสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องทำงานด้วยกันนะคะ
สื่อประจำธรรมเนียบเนี่ยสังเกตนะคะว่า
ตรงผนังห้องโถงด้านล่างของตึกไทยคู่ฟ้า
ด้านที่จัดเอาไว้สำหรับติดรูปอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยตั้งแต่คนแรก
วันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะนี่ค่ะ
ทางด้านขวามือจะเห็นว่ามีการนำรูปของพลเอกประยุทธ์มาติดเอาไว้แล้วค่ะ
ก็ติดเอาไว้เป็นรูปสุดท้ายต่อจากคุณยิ่งรักชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบแปด พลเอกประยุทธ์นะคะ
ก็ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยค่ะ อืม ฮะ
วันนี้โพสต์ภาพนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์นะคะ
เป็นภาพของพลเอกประยุทธ์พร้อมกับข้อความรำลึกถึงวันนี้เมื่อเก้าปีที่แล้ว
วันนี้ในอดีต ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทย
ก็มีคนมาคอมเมนต์อำลาและให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์
ใต้ภาพเป็นจำนวนมากเลยให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
รักลุงสุดหัวใจตลอดการขอบคุณลุงสำหรับ เก้า ปีที่ต้องเหน็ดเหนื่อย
ทำงานเพื่อบ้านเมือง เป็นนายกที่ไว้ใจมากที่สุด ครับ
ได้ครับ เพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะฮะลักษณะนี้ นะคะ
ใช่ค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะ
อันนี้จะเป็นบรรยากาศอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงบ่ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็คือผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่ทยอย
ขนย้ายของใช้ส่วนตัวนะคะของรองนายกรัฐมนตรี
บางคนออกจากห้องทำงานที่ตึกบัญชาการหนึ่งแล้วนะคะ
ก็จากการสอบถามเนี่ยทราบว่าเป็นของใช้ส่วนตัวของคุณดอน
ปรมัตถ์วินัย รักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ซึ่งตอนนี้คุณ ดอนก็ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะคะครับ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรักษาการรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งในสัปดาห์นี้ไม่เข้ามาปฏิบัติภารกิจในธรรมเนียบ
ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เก็บเอกสารต่างทยอยนำออกไปบ้างแล้วค่ะ